เหตุการณ์นี้ค่ะเมาก็ไม่เมาได้ยังไง

เสร็จแล้วก็ไปอารวาสใส่คนในบ้านเพื่อนบ้านอีก
ทีนี้ไม่รู้ว่าเขาโดนใครมานะ
ปลาหัวหัวแตกเลยเหมือนกันนะ
และขนาดหัวแตกแล้วเขายังไม่หยุดโวยวายเลยค่ะ
โอ้ยนี่ดูสิที่เขาโวยวายเนี่ยโวยวายดังลั่นเลยนะ
แล้วภาพอะเอาไหนอะไหนบอกหัวแตก
ทำไมภาพดูไม่เห็นเลือดเลยเราย้อมสีค่ะคุณผู้ชม
จริงเขาเนี่ยหัวแตกอะนะคะ

มีผู้ชายเมาแล้วก็อารวาสกับเพื่อนบ้าน
โดนทำร้ายเจ้าหน้าที่ก็รีบมาตรวจสอบค่ะ

อยู่ที่อำเภอปลวกแดงที่จังหวัดระยองนะ
เจอคนเจ็บคนนั้นนะคะ
คนนั้นเขาหัวแตกมีแผลยาวหนึ่งนิ้วนะ

มีแรงคุณแต่ว่าเลือดอาบทั่วตัวแล้วอะค่ะ

ตัวเขาดูยังอยู่ในอาการเมาด้วย
ทีนี้พอไปดูซิอุ้ยนี่อะไรคะเนี่ย
เศษขวดเบียร์แตกเกลื่อนบ้านเลย
นี่เห็นไหมคะที่วงอยู่เนี่ยขวดเบียร์นะคะ
แล้วก็เจอปืนปลอมอีกหนึ่งกระบอกตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่จะประถมพยาบาลให้เขาก่อนแต่ว่าเขาก็ดูไม่ค่อยจะเชื่อฟังเจ้าหน้าที่เท่าไหร่
ท่าทางเขาก็ดูขัดขืนด้วยนะคะ
บอกให้ตำรวจไปจับคนที่ทำร้ายเขามาก่อน
คนที่เอาขวดมาฟาดหัวเขาจนแตกเนี่ยไปจับมาก่อน
ตำรวจเนี่ยยอมไม่ได้ยอมทำตามนะ
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมจนท้ายที่สุดเขายอมให้เจ้าหน้าที่ทำแผลให้
แต่พอเจ้าหน้าที่บอกว่าจะพาเขาไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ยอมค่ะ
ประธานหมู่บ้านต้องมาช่วยเจรจา
แล้วก็เอาขึ้นรถตำรวจพาออกไป
ดูสภาพเขาสิโอ้โหเลือดอาบขนาดนี้
ถามประธานหมู่บ้านค่ะชื่อว่านายอนุวัฒน์นะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงเรื่องมันมาตั้งแต่วันเสาร์แล้ว
เพราะว่าตัวคนเจ็บคนนี้ชื่อว่าอัคระทวี
กินเหล้าทั้งวันกินข้ามวันข้ามคืน
เมาแล้วไปโวยวายใส่เพื่อนบ้าน
ตั้งแต่วันเสาร์ข้ามมาถึงวันอาทิตย์คุณผู้ชม
ครับเขาบอกว่าเพื่อนบ้านระอามากเลยนะ

เมาทีไรคุ้มคลั่งหาเรื่องเพื่อนบ้านเป็นประจำ
แล้วรอบนี้นะตำรวจสพปลวกแดง

แต่ว่าพอคุมไปแป๊บเดียวปล่อยเขาออกมา
พอกลับมาถึงบ้านตัวนายอัครทวีคนนี้
ก็ยังกินต่อนะดื่มเหล้าต่อ
ทีนี้เดินไปด่าเพื่อนบ้านคว่างขวดคว่างแก้ว

ว่าตัวเองเป็นเพื่อนทหาร

โอ้ยเพื่อนบ้านเขาคงทนไม่ไหวอะ

ก็เลยทำให้นายอัครทวีเลือดอาบ

ถ้าเกิดว่าอัครทวีไม่กินเหล้าไม่ดื่มเหล้านะ

วันนี้สองครั้งคือให้เจ้าที่พาไปสงบสติอารมณ์เสร็จปุ๊บ
พอแกกลับมาแกก็อารวาสเหมือนเดิม
เครื่องขวดเครื่องแก้วเครื่องทุกอย่างที่มี
แล้วก็ข้างบ้านก็เดือดร้อนกันทุกหลังคาเรือน
ทีนี้ก็ไปหาเรื่องเขาก็โดยโดนลูกไหนก็ไม่รู้

ให้แกสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ว่าจะเอายังไง
ต้องให้สงบสติอารมณ์ก่อนถึงจะมาคุยกันใหม่เนี่ยนะคะ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าโอ้อัครทวีเป็นแบบนี้บ่อย

แล้วจริงอัครทวีเขาอยู่บ้านคนเดียว
นะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่กับเมีย

เมียออกจากบ้านไปก็เหลือเขาอยู่คนเดียว
แต่ขนาดอยู่คนเดียวเมาแล้วก็อลวาดแล้วก็โวยวาย
สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแบบนี้นะคะ